มีอีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาสุราพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่าสภาพณที่เกิดเหตุเนี่ยในมือมีมีด
แล้วก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยล้มฟุบอยู่ เลือดเนี่ยอาบเลย อืม

ถูกชายคนนี้ใช้มีดปาดคอสุดท้ายตำรวจก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรบ้านบัวคุมตัวนายสำเนียงบุญประคมอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้มีดปาดคอดาบตำรวจเลิศสมบัติวันโทอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์จนเสียชีวิต
ก็พาตัวมาสอบปากคำแบบนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง
ริมสะน้ำใกล้บ้านหลังหนึ่งในตำบลจรเข้มากอำเภอประโคนชัย
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุปาดคอกันและมีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
ก็รีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
สภาพเนี่ยมีรอยเลือดอยู่บริเวณเตียงไม้เยอะมาก
ส่วนดาบตำรวจเลิศสมบัติผู้บาดเจ็บถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะว่าบาดแผลที่ลำคอด้านซ้ายเนี่ยคือถูกมีดปาดเป็นแผลชะกันเลย
พันธุ์ตำรวจเอกสุทธิผู้หริวงศุกร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจ

หลังก่อเหตุเนี่ยนะคะนายสำเนียงมือมีดเนี่ยก็ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ

สภาพก็คือเมาไม้พูดจาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
นายสำเนียงบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยเมามาก
แล้วก็พูดด้วยว่าคนเมาก็แบบนี้แหละ
พูดจาไม่ค่อยเข้าหูใครก็เลยจะผิดใจกันเป็นเรื่องธรรมดา
พอสอบปากคำพยานก็รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

พอออกมาดูว่าเอ๊ะใครมาเอะอะมาเทิงอยู่แถวบ้าน อืม
ภาพที่เห็นเนี่ยคือดาบตำรวจเลิศสมบัติ
ถูกนายสำเนียงใช้มีดปาดคอแล้วก็ล้มฟุบอยู่
เลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาในสำเนียง
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและคุมตัวไปสอบสวน

ที่สำคัญก็คือพอตรวจสอบประวัติไปแล้วเนี่ย
นายสำเนียงเนี่ยมีหมายจับอยู่สองคดีด้วย

แล้วก็คดีพยายามฆ่าแต่หลบหนีหมายจับอยู่
คราวนี้ก็โดนไปเลยนะคะสามคดี